นักเตะก็ได้รับความสนใจจากทีมในเจลีก
คนล่าสุดนี่คือศิวากรเตียตระกูล
ก่อนหน้านี้จริงจากเชียงรายก็มีเหมือนกัน

ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนายมิติติยภัยรัฐ
ประธานที่ปรึกษาสโมสรเชียงราย

ที่สนใจจะดึงตัวเอกณิตปัญญา

แล้วก็แข้งตัวหลักของทีมชาติไทย
ยุคของอาเกระนิชิโนไปร่วมทีมนะคะ
ล่าสุดมีอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับความสนใจเหมือนกัน

ของทีมกว่างโซเชียงรายยูเนเต็ดนะคะ
และคราวนี้สโมสรที่สนใจก็คือ
ปัจจุบันกำลังไล่ล่าแชมป์ในเจลีกค่ะ

ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับ

เตะจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับ

และที่ผ่านมาก็มีนักเตะไทยหลายคน
ไปทดสอบฝีเท้าอย่างปี สองพันสิบแปด

ไปเล่นเนี่ยด้วยประสบการณ์อาจจะยังไม่เยอะ

มาต่อกันที่เว็บไซต์กีฬาชื่อดังของเวียดนามนะคะ

ประเด็นของทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันนี้
ก่อนที่จะมีโปรแกรมเจอกันนะคะ

ทีมชาติไทยมีผู้เล่นหลายคนที่สามารถ

ไม่ได้ยึดติดกับคนใดคนหนึ่ง
แล้วก็มีผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม

แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ได้กังวลนะว่าตัวเองจะได้ลงไปเล่นในสนามหรือเปล่า
เพราะถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสนามแต่อยู่บนมานั่งสำรอง

หมายหลักนะตอนนี้ของช้างศึกทีมชาติไทยก็คือ
การไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้
คือก่อนที่เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับมาเลเซียและเวียดนามจะมาถึง
มันก็มีแฟนบอลหลายคนคาดการณ์การจัดทัพของอากิระนิชิโน
ธีรสินแดงดาเอกณิตปัญญาแล้วก็สุปโชคสารชาติโชว์ฟอร์มดี
แล้วก็ คือเล่นกันได้อย่างลงตัวแล้ว และถ้ามี ชนาธิปสงกระสินเพิ่มเข้ามา ค่ะ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เพิ่มเข้ามา จะจัด line up ยัง ไงนะครับ จะ วาง ยั ง ไง
เพราะว่าสองมิดฟิลคู่กลางเนี่ยได้รับคำชมมากๆก็คือสารัชอยู่เย็น
กับพิธิวัตรสุขจิตธรรมกุลซึ่งอาจจะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ ในแดนบนที่จะเล่นเกมรุกเป็นหลักนะครับ ค่ะแต่ว่ายังไงก็ถือว่าโชคดีไป เพราะว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้
อากิระนิชิโนะมีเวลาในการเตรียมทีมเยอะกว่าก่อนก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีเวลาในการพิจารณาว่าสุดท้ายแล้วจะเป็น line up ยังไง ครับ
แต่ว่าอย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์นะคะช้างศึกทีมชาติไทย
การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม จี
เกมนัดที่สี่จะบุกไปเยือนมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริว
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่ทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไป
ส่วนเกมนัดที่ห้านะคะนัดวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะจะต้อง
ไปเยือนเวียดนามนะคะเล่นที่สนามมิดิงสเตเดียม
เกมนี้เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดหนึ่งทุ่มครึ่ง